คุณก้องห้วยไร่นะคะอย่างที่ทราบกันค่ะ

คนละไม้คนละมือก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ

ระหว่างที่ต้องพักงานวางไมค์ค่ะ

ก็ควักกระเป๋านะคะช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชน

เพราะว่าจริงแล้วแต่ละคนเนี่ยคุณผู้ชม

ช่วยเท่าพอที่จะช่วยได้นี่แหละค่ะ
โดยเจ้าตัวโพสต์นะคะบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

ในวันที่คุณสิ้นหวังและหมดหวังคุณหิว
ใครพอจะช่วยบรรเทาทุกข์ของคุณได้

ผมนึกถึงเทวดาที่เหาะลงมา
เอาทองมาให้คนลำบากไปซื้อคงซื้อข้าวกิน

ผมนึกถึงคนบ้าที่เอาเงินมาแจกคนไปซื้อข้าวกิน
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีจริงครับ

แบบที่คิดไว้ว่าเวลามีคนลำบากแล้ว
พอจะช่วยเหลือได้โดยที่ไม่กระทบกับครอบครัวของตนเอง

ทุกวันนี้จะคอยเช็คคนที่ลำบากจริงนะคะ

ให้คนที่พอมีกำลังพอมีกินพอมีอยู่เนี่ยค่ะ

เหมือนเมื่อยามทุกข์ยากนี่แหละค่ะ
เพราะตัวเขาก็ช่วยไม่ได้ทุกคนหรอกนะคะ

ไม่มีรายได้ซื้อข้าวมาประทังชีวิตใช้คำนี้
มีทั้งลูกด้วยตัวเองด้วยนะคะแล้วก็จริงไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน
คือคุณก้อนเนี่ยเขาทำหลายเรื่องนะคะที่แบบช่วยเหลือสังคม
แล้วก็ครั้งนี้มันหนักจริงโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องคนต่างจังหวัดนะคะ
คุณผู้ชมคือบางคนเนี่ยเราอาจจะนั่งอยู่สุขมีความสบาย
แต่ว่าเขาข้าวแต่ละเม็ดหายากมาก
ข้าวทานยังลำบากเลยนะ ใช่นะคะต้องส่งกำลังใจ
ส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยในวิกฤตแบบนี้นะคุณผู้ชม